คราวนี้พาไปดูโคมไฟขนาดใหญ่รูปองคลักษ์จันเจ้า

แต่ว่าคราวนี้เป็นโคมไฟที่อยู่ไปตกอยู่กลางท้องทุ่งนะฮะ
ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ชาวบ้านเขาแปลกใจโคมนี้มาตกอยู่
แล้วก็มีเหล่านี้คุณผ้าสิ้นและสลงใหม่กว่าหนึ่งร้อยผืน

ชาวบ้านตกใจบอกเอ๊ะมาจากไหนเนี่ย
ก็เลยแห่กันไปเก็บไว้นะฮะ
โดยชาวบ้านภูนกหมู่ สิบสาม ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
บอกว่าดีใจได้ผ้าสิ้นและสโรงใหม่กว่าหนึ่งร้อยผืน
ที่ผูกติดมากับโคมไฟขนาดใหญ่
ที่ตกลงมากลางทุ่งนาแบบนี้

มีขนาดเส้นรอบวงกลมประมาณยี่สิบคนโอบ
สูง สามสิบ เมตรทำจากแผ่นพลาสติกบางสีขาวขุ่น

มีรูปดารานุ่มชาวฮ่องกงเหอเจียจิ้ง
ที่คนไทยรู้จักกันดีในบทจันเจ้านะคุณ
องครักษ์วังหลวงละครเป่าบุญจิ้นนี่แหละครับ
พิมพ์ติดอยู่ตลอดทั้งลูกเลย
เขาเอ๊ะจันเจ้ามาให้โชคหรือเปล่า

นะครับแล้วก็โคมไฟลูกนี้นะครับ
มีกอไม้คล้ายกับไม้ไผ่ขนาดเล็ก

ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรครับ
โดยนายหม่อมสารินชาวบ้านหมู่สิบสามบอกว่า

ได้ยินเสียงชาวบ้านเขาฮือฮาฮือฮาว่า

พบชาวบ้านกำลังวิ่งไล่ตามโคมไฟยักษ
ที่กำลังลอยมาจากทิศตะวันออก
เหนือยอดไม้สูงประมาณ หกสิบ เมตร
โดยมีหางเป็นผ้าสิ้นและสโลงหลากสี
ความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับปลายเชือกไว้

โคมยักษ์จะลอยอยู่บนท้องฟ้าได้อีกแป๊บหนึ่ง

เมื่อเข้าไปดูพบว่าโคมไฟเต็มไปด้วยรูปองครักษ์จันเจ้า

ส่วนมุมบนมุมล่างมีภาษาพม่าพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยนะ
เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเชื่อว่าโคมไฟรูปองครักษ์จันเจ้าเนี่ย

ที่ปล่อยถวายเป็นพุทธบูชา
เนื่องในวันมาคบูชาที่ผ่านมานะครับ
โดยพระสิ้นและสโรงใหม่ที่ลอยมากับโคมไฟ
ชาวบ้านก็เลยเก็บกลับบ้านไป
เพราะเชื่อว่าจะเป็นสิ่งมงคลที่ลอยมาจากฟากฟ้า
ถ้ามาจากงานที่เป็นงานถวายพุทธบูชาจริงนะครับ
ส่วนเลขที่ติดมากับโคมไฟ
ชาวบ้านก็นำเลขท้ายไปเสี่ยงโชค
หวยงวดหน้าหวังโชคลาภนะครับ
ไหนเราพยายามเพ่งเล็ง เลขอยู่

ส่วนเลขก็แล้วแต่ใครตาดีก็เห็นตาไม่ดีก็ไม่เห็น ก็เป็น
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาไปเห็นนะคะ
แต่ว่าก็ไม่รู้จะเชื่อมโยงยังไงจริงนะคะ
ผ้าสิ้น จันเจ้า และภาษาพม่า

นั่นแหละอาจจะเป็นที่ชาวบ้านสันนิษฐานแหละ

แล้วก็ปล่อยโคมมาแบบนี้นะครับ